ประดับเอาไว้แล้วก็นี่ค่ะปลาคาร์ฟน่ารัก
จัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มาป้อนอาหารปลาครับในขวดนมด้วยเนี่ยค่ะ
ดูดนมจุ๊บกันแบบนี้ น่ารักจังเลยอะ
เป็นช่วงของการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วก็ในช่วงของวันคริสต์มาสนี่แหละนะคะแต่กิจกรรมไฮ ไลท์ไม่เหมือนใคร โอ้ย
นั่นก็คือ เนี่ยค่ะบรรดาซันตาคลอส ครับ
มามอบของขวัญให้กับเหล่าบรรดาปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่อยู่ในอุโมงน้ำจืดและอุโมงน้ำเข็มนี่แหละ
ครับ ซึ่งซันตาคลอสเนี่ยก็ไม่ได้นำเข้าจากที่ไหนไกล นำจากไหนคะ?
นำมาจากสวนสัตว์นี่แหละ เป็นพี่เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำอะนะคะ
แล้วเขาก็มีการให้อาหารพร้อมไปทั้งมีการโชว์อาหาร
อาหารปลาฉลามแล้วก็ปลาเก๋าด้วยนะ อ๋อ เหรอ
คนที่เขาชื่นชอบนี่นะเขาก็กรี๊ดการ์ดตื่นตาตื่นใจ
โดยเฉพาะเด็กนี่นะคะชอบมาเห็นอะไรบรรยากาศแบบใกล้ชิดแบบนี้มากเลย
โดยการแสดงนี้นะคะจัดในช่วงเวลาบ่ายสามโมงของทุกวัน
เริ่มตั้งแต่วันนี้แหละค่ะ ยี่สิบห้า ธันวาคม ยาวจนไปถึงวันสิ้นปีเลยทีเดียว
ใครเห็นกิจกรรมนี้แล้วอยากจะไปชมความน่ารักของทั้งพี่ซันต้า
แล้วก็เหล่าน้องปลาเหล่านี้นะไปได้เลยที่เชียงใหม่
ซูอควาเรียมตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จ้า
คุณดูสิครับนี่ปลาพวกนี้นี่ดูเชื่องอย่างกับสุนัขอย่างกับแมวเลยนะ
เขาคุ้นเคยกัน โอ้โหน่ารักมาก
เนี่ยซันตาคลอสลงไปให้อาหารปลากันเลยนะ

ซานตาคลอสนี่ทำไมเคลาขึ้นข้างบนนะคะคุณ
คือถ้าอยู่ข้างบนแล้วรู้สึกสบายใจ
เมื่อกี้อยู่ข้างล่างตรงปากเนี่ย อะไรเข้าปากเต็มไปหมดเลยไม่รู้
เวลาพูดไปเหมือนมีขนอยู่ในปากเต็มไปหมดเลย
คุณโกนหนวดแล้วคิ้วยาวขึ้นแทนหรือยังไง
แต่คุณใส่แบบนี้ดี ดีกว่าดีกว่า เออ
งั้นใส่แบบนี้ตลอดเลย ใส่แบบนี้ตลอดรายการวันนี้ อะไรนะ
คุณใบตองนี่ฉันมองไกลนึกว่าแบบถุงใต้ตา
นึกออกไหม คุณเป็นไรไม่ให้ศัลยกรรม
ต้องเปลี่ยนเป็นเอาถุงเท้ามาแขวนใต้ตานะคุณชนะนะ

เออแต่ทำอย่างนี้ดีเอาจริงๆดิฉันว่าดี

เดี๋ยวคุณผู้ชมเปิดมายังไม่เจอจะได้รู้